ที่เรื่องของท้องถนนแต่คราวนี้มาถนนใหญ่
รถตุ๊กฮะรถตุ๊กขับมานะแต่ก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องกัน
รถกระบะปาดหน้าฟาดก็ให้แล้วคนขับรถกระบะเนี่ย
เฮ้ย ผมเป็นทหารนะคุณขับรถอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้โหลงมาใหญ่ขนาดนี้เลยฮะ

ทำไมเออแล้วก็ปล่อยไปแล้ว
มันได้ปาดมันจะเลี้ยวอยู่เพราะรถข้างหน้ามันนั่น
พูดดีๆก็ได้ เออไม่ต้องไปเบอร์

อ้าวผมขับขับลุงลุมีปัญหาอะไรป่ะ
ผมไม่มีหรอกแต่พี่ปาดออกมา

ก็พี่ปาดออกมา ก็มีไปคดี นี่อยู่ตอนทน ฐานทหาร ใครตี รู้จักไหม ฮะ ครับ

ก็ได้ ถ่ายอยู่แล้วพี่ โอ้โหเป็นยังไงล่ะคุณอรัชพร

รู้สึกไม่มั่นใจในความปลอดภัยยังไงไม่รู้คือเหมือนเขาจะบวกกันเลยอะ

พูดแต่เรื่องเขาเขาเป็นทหาร

เออนะฮะไปถามเขาหน่อยไหม

เขาบอกว่าเหตุเกิดที่ถนนประชาอุทิศ
ส่วนคู่กรณีขับสองแถวนะฮะอยู่เลนซ้าย
เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็หักขวาจะมาใส่รถเขา

แต่เห็นว่ามันเรื่องเล็กน้อยก็ไม่ได้ลงไปต่อว่าอะไร
ขับมาสักสองร้อยสามร้อยเมตรคนขับรถสองแถวเนี่ยนะฮะ

จอดแล้วคราวนี้ลงมาพูดจาดีไหมคุณผู้ชม

แล้วก็แหม่มาหาว่าแบบไปดูถูกอาชีพเขาหรือเปล่า

ที่คนที่แบบไปไปดูถูกคนขับรถเนี่ยคนขับรถเนี่ยสองแถวเนี่ยนะฮะ
แล้วลงมาหน้ากากอนามัยใส่ป่ะ

เอายอมรับว่าผิดแหละที่เร่งเบิ้ลเครื่องใส่เขานะ

แล้วมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นด้วยก็ได้กับรถคันอื่น
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เตือนภัยนะครับ
โอ้โห ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้จะทำยังไงฮะเอาพี่เขา พูดให้ฟังหน่อยครับ
เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าลักษณะที่คุณลุงพูดมันแบบคือคือคือมันไม่ถูกต้องอะพี่ คือลงมาคือพูดกันดีๆก็ได้คือคุณลุงเป็นคนผิดนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าจังหวะนั้นถ้าคุณลุงแบบ
ปาดออกมาแล้วหนูรถหนูเกิดอุบัติเหตุหรือมีมอไซค์ตามมาข้างหลัง

คุณลุงบอกว่าใช่ก็ปาดไง
แต่ว่าก็คือจอดก็ปล่อยให้ไปแล้ว

อันนี้คือหนูก็ยอมรับในในในส่วนที่หนูผิดก็คือ
เอ่อคือไม่ตอนนั้นอะตอบเลยว่าคือเราอะ
คือเราไม่พอใจคุณลุงที่เหมือนแบบอยู่ดีปาดออกมา
แต่เราก็แค่เหมือนเร่งเครื่องใส่คุณลุงแค่นั้นค่ะ
ไม่ได้แบบลงไปปะทะหรือเปิดกระจกไปตะโกนว่าคุณลุงอะไรแบบนี้

อาจจะเป็นพี่ที่ขับรถอยู่ย่านนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะให้ระวังคุณลุงไว้อะไรอย่างนี้
เพราะคุณลุงน่าจะแบบค่อนข้างจะควบคุมอารมณ์ตัวเอง
ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง
คุณระวีการแก้ววิจิตรนะไปตามหาผู้ชายใส่สูตร
ที่ขับรถสองแถวในคลิปอะนะครับค่ะ

เห็นคลิปปั๊บก็ยืนยันว่าโอ้มีการตัดต่อบางช่วงนี่
เพราะว่าหลังจากที่เขาหักขวาออกมา
ฝ่ายรถกระบะเร่งเครื่องติดต่อกันหลายครั้ง
หมายถึงเบิ้ลเบิ้ลบึ้นอะไรแบบนี้นะ

เพราะว่าไม่อยากให้อีกฝ่ายมาดูถูกอาชีพคนขับรถสองแถว
แล้วก็ขอโทษคู่กรณีไปก็ได้ที่ใจร้อน
ยืนยันว่าเคยเป็นจ่าทหารแต่ลาออกแล้วนะฮะ
ส่วนเจ้าของอู่รถเนี่ยฮะรถสองแถวเนี่ยนะครับ
ก็ตักเตือนนายวิวัฒน์ไปหลังจากเห็นคลิปบอกว่า
วิวัฒน์เป็นลูกน้องเก่าเพิ่งจะพ้นโทษมาไม่นาน
อ้าวนะฮะมาขับรถหารายได้
ยังไม่ถึงเดือนเลยก็มาเกิดเรื่องซะแล้ว
ทั้งที่เตือนมาตลอดว่า จะผิดไม่ผิด
เรารถสาธารณะขอโทษไว้ก่อนนี่เออ
เจ้านายเขาก็สอนดีนะไม่ใช่เพราะต้องยอม
แต่ว่าเรามันอาชีพบริการ
ผมว่าแนวคิดของเจ้านายเขาเข้าท่านะ
คือก็อยากไปขอโทษไปถึงคู่กรณีนะ
แล้วก็ชาวเน็ตแล้วก็ผู้โดยสารที่ใช้บริการอู่ด้วย
รวมถึงอู่รถเขาบอกกระป๋อเบอร์เก้าเก้านะฮะ
อื่นเรื่องนี้เนี่ยก็ เดี๋ยว พอเรื่องนี้มันออกไป
เดี๋ยวจะถูกเหมารวมว่าคนขับรถสองแถวแบบนี้

ลองฟังเสียงดูหน่อยฮะเจ้าของอู่ครับ
ต่อไปแล้วนายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะจับรถนายก็ต้องไปจับ
คนอื่นแล้วถือว่ากลัวเป็น
นักเลงไม่ถูกต้องการฝ่ายบริการได้ต้องการถูกก็ต้องขอโทษผิด

แซกใหญ่เลยไม่หยุด ไม่งั้นผมจะไม่ขึ้นถึงขนาดนี้หรอกครับ นี่ยัง แต่ก็ยอมรับว่า แต่ว่าก็เคยเตือนครั้งก่อนขับว่า การขับรถ เนี่ย
เราเป็นฝ่ายบริการแต่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็โทษคันนี้ด้วย เพราะสีเดียวกันถูกว่าถ้าโทษสีเดียวกันเฮ้ยใช่คันนั้นแบบว่าที่มันมีมีธุระมีปัญหากับมันจะรวมหมดในกลุ่ม จริงๆก็ยืนยันว่าเขาเร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องจริง ใช่แต่ตรงนี้จริงๆครับผมไม่
โกหกด้วยศักดิ์ศรีของของความเป็นข้าราชการทหาร
ความจริงก็คือความจริงอย่างค่ำเมื่อเหตุมันเกิดไป
แล้วถูกป่ะ เหตุมันเกิดไปแล้วถ้าวันนั้นถ้ารู้จักคำขอโทษคำเดียวผม
ก็จะขอโทษกลับฝากขอโทษว่าพูดขอโทษที่ใช้คำหยาบคำอะไรหลุดไปบ้าง แต่

ต้องมาเบิ้ลเครื่องใส่ แล้วออกอาการไม่พอใจ
ซึ่งมันเป็นการลักษณะการดูถูก
คนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
ยังไงก็ตามพี่วิวัฒน์ไม่ได้ขับแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเจ้าของอู่บอกว่าไม่เอาไม่ให้ขับแล้ว
เพื่อป้องกันไม่อยากให้ปัญหานี้ไปเกิดขึ้น
คือเขากลัวว่าเดี๋ยวจะไปคนใช้บริการหรือคนดูทีวี
จะไปเหมารวมว่าคนขับรถสองแถวจะเป็นอย่างนี้ไปหมดไง นี่ แหละฮะเห็นไหมครับก็แทนที่จะ ค่ะ
มีช่องทางหาเงิน อยากให้ใจเย็นๆกันนะคะเพราะว่าเอาจริงๆทางฝั่งนั้นเขายอมรับนะว่าเขาเบิ้ลเครื่องใส่จริงซึ่งมันก็เป็นเป็นการกระทำที่ไม่น่ารักสำหรับคนใช้รถใช้ถนนด้วยกันนั่นแหละแต่การปาดออกมามันก็อะ
เอาเป็นว่าจริงถ้าคุยกันดีได้คุยกันดีเถอะ
มันจะได้ไม่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวออกทีวีแบบนี้